ไปต่อกันที่เรื่องดราม่าของหนุ่มโตโน่พาคินกันบ้างค่ะ
พักหลังมาทำอะไรพี่โน่ขยบตัวไปไหน
โดนตลอด อย่าง ที่วันแม่ที่เพิ่งผ่านพ้นไปพี่ โน่เล่นคอนเสิร์ต จับผิด ตลอด ค่ะ
รู้แล้วล่ะเป็นสไตล์พี่โน่แทบทุกเวทีคอนเสิร์ตชอบถอดเสื้อ

และประเด็นเนี่ยคือถอดเสื้อต่อหน้าพระบรมฉายลักษณ์ คุณบอยปรี๊ดแตกมากๆนะ แล้วก็พี่โน่เองก็ มาก
ได้ไปพบคุณบอย รวมไปถึงเรื่องของสาวเมกัสด้วยว่าตกลงแล้วความสัมพันธ์นั้นเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ อีรุงตุงนางนะ จริงๆพี่โน่ตอนนี้หลา ยอย่าง อืม อะถูกจับตามอง ตลอดเลยอะโอ้
ไม่พอคุณคือชีวิตตอนนี้โดนโจมตีบนโลกโซเชียลเยอะเลยทีเดียวนะ
ประเด็นนี้แหละที่ถอดเสื้อเล่นคอนเสิร์ต

นักร้องหนุ่มโตโนภาคินก็ออกมาขอโทษแฟนทุกคน
ไปเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่ครั้งนั้นไปแล้วนะฮะ

เข้าไปพบผู้ใหญ่ทางต้นสังกัดอย่างคุณบอยทะกลเกียรติค่ะ

แล้วก็จากนี้ไปเจ้าตัวพร้อมจะปรับปรุงในเรื่องประเด็นนี้
โดยรับปากว่าจะไม่ให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กระทบกับคนอื่นในองค์กรอย่างแน่นอนค่ะ
ทั้งนี้นะคะโตโน่ก็ยังเผยถึงความสัมพันธ์นี่ไง

จารณ์เลยดูหลายคนมองว่ารักนะเป็นสาวที่เซ็กซี่มาก
นี่สเปคพี่โน่เป็นแบบนี้ใช่ไหมเป็นสไตล์นี้เลยนะ
ไม่ค่อยบางคนมีการไปจับภาพเทียบคล้ายกันด้วย
ความคล้ายกันอยู่บ้าง ไม่ต้องไปเทียบต้องอะไรหรอกเนาะ
เขาผ่านกันมาแล้วเนอะนี่คนใหม่แล้วเนอะ
ความสัมพันธ์กับสาวเมกัสภูสิตา

แต่ยังไม่ใช้สถานะแฟนนะยังไม่ใช่สถานะแฟน

พร้อมกับรับด้วยว่าเป็นห่วงความรู้สึกของเมกัสด้วยเช่นกันค่ะ
ตอนนี้ยังเพราะว่าผมก็ทำงานทุกวัน

คือผมก็รู้รู้แล้วล่ะว่ามันไม่

เรื่องผู้ใหญ่จะเรียกไปเตือนไหมอะไรอย่างนี้

ถ้าพี่บอยอยากจะเรียกไปคุยก็ได้ครับ

ในองค์กรของผมคนดีก็มีเยอะครับ

ส่วนตัวผมเองอะไรที่มันไม่ดี
ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอะครับ

ริงพี่ เรื่องหนึ่งพี่กัสค่ะตอนนี้ตกเป็นข่าว
ว่า
เรื่องนี้จริงมันยังไม่มีอะไรเลยนะครับ

เราเป็นเพื่อนกันแล้วผมก็ยังไม่อยากมีแฟน

ผมก็เป็นห่วงเวลาที่มีใครเป็นข่าวกับผม
แล้วเขาก็โดนโดนข่าว

ผมโฟกัสในสิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้ดีกว่านะครับ

โตโน่ยังอัปเดตถึงเรื่องการจัดคอนเสิร์ตการกุศลคุณ
จะนำเงินไปซื้อที่ดินเพื่อปลูกป่าพยุง
บอกว่าตอนนี้ได้สถานที่จัดงานแล้ว
โดยเจ้าตัวคาดว่าจะมีขึ้นในวันที่สามกันยายนนี้ค่ะ
เราจะเอาเงินทุกอย่างนะครับ
เงินทุกบาทที่ได้จากการขายบัตร
ไปซื้อที่ดินเพื่อปลูกป่าพยุง
ก็ดีใจเพราะว่าบัตรก็ขายได้ดีนะครับ

ถ้าเกิดว่าว่างรวมถึงพี่สื่อมวลชนด้วยนะครับ

เพราะว่าไม้พยุงเนี่ยเป็นไม้ที่ถือว่ามีราคาแพงที่สุดในโลกก็ว่าได้
และประเทศไทยเราถือว่าเป็นผืนป่าสุดท้าย
ของไม้พยุงก็ช่วยกันหน่อยแล้วกันนะคะ
การบอกบุญส่งต่อบุญกันแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ